มาถึงข่าวคนร้ายสไปเดอร์แมนอย่างที่ดอมให้ดูไว้เมื่อกี้นะ ฮะ ค่ะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับลงมาจากฝ้าเพดานนะฮะ
เข้ามาในนี้เนี่ยเป็นสำนักงานขนส่งพัสดุแฟลช
แฟลตอ่านะปรากฏว่าเนี่ยครับลงมาโอ้โหทิ้งตัวลงมา
ค่ะ แล้วรู้ได้ไงว่ากล่องไหนมีอะไรมันเอามีดกรีดดูก่อน
อุ้ย เลือกด้วย เออ ใช่ฮะ กล้องวงจรปิดบันทึกภาพได้นะครับ
คนร้ายนะฮะแหม่เป็นคนร้ายสไปเดอร์แมนโรยตัวมาจากบนฝ้าเพดานครับ
มาที่ภายในของสำนักงานบริษัทขนส่งพัสดุเอกชน Flash Express นะครับ
สาขาบ้านเลื่อมจังหวัดอุดรธานีจากนั้นก็พยายามเอาผ้าไปคลุมกล้องวงจรปิด
มุมห้องอะนะเพื่อไม่ให้บันทึกภาพเขานะครับเหตุการณ์นี้เนี่ยนะฮะ
คือพยายามลื้อดูกล่องพัสดุของลูกค้าแล้วก็ใช้มีดกริด
กล่องดูก่อนแล้วก็ขโมยอ่าโทรศัพท์มือถือใช่ไหม
ไหมที่ชาร์จแบตของบริษัทไปแต่เขาไม่รู้หรอกไอ้ฝั่งนี้มีกล้องอีก
นางสาวจิรพรชัยเทพอายุสามสิบปีผู้จัดการบริษัทขนส่งพัสดุแห่งนี้
เล่าบอกว่าช่วงเช้าของเมื่อวานนี้ลูกค้าโทรศัพท์มาบอกว่าอ้าว
ทำไมยังไม่ได้รับพัสดุอะนะจึงไปตรวจสอบพบว่าเอ้า
กล่องพัสดุถูกกรีดฮะแล้วมีร่องรอยการรื้อค้นไปเปิดกล้องวงจรปิดดู
เห็นคนร้ายเข้ามาช่วงสี่ทุ่มของยี่สิบสี่เมษายนครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะ
สิบสองเมษายนมีคนร้ายเข้ามากรีดกล่องพัสดุ
ขโมยเสื้อผ้าไปโทรศัพท์มือถือของลูกค้าไปครั้งนั้นน่ะ
แจ้งความไว้แล้วแต่ยังจับไม่ได้อืม
ว่าคนร้ายคนเดียวกันนี่แหละนะเป็นคนเดียวกันนี่แหละ
แล้วย่ามใจกลับมาก่อเหตุซ้ำ ตำรวจคาดว่าถ้าก่อเหตุซ้ำได้แบบนี้
น่าจะรู้ความเคลื่อนไหวของบริษัทเป็นอย่างดี นะ น่าจะเป็นคนละแวกนี้หรือเปล่า เนาะ
เดี๋ยวจะแกะรอยจากกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่คนร้ายหลบหนีนะ
จะจับตัวให้ได้ครับ อืมเดี๋ยวนี้โจรคนร้ายเนี่ยทั่วบ้านทั่วเมืองเลย